คราวนี้พาไปดูโบสถ์ถูกไฟไหม้ค่ะ

สิ่งที่ทำให้รู้ว่าวัดไฟไหม้เพราะอะไรรู้ไหม อะไรฮะ

เหตุการณ์มันไม่ปกติมันเมียวอยู่อย่างนั้นนะคะ
จริงพระท่านเดินดูต้นไม้อยู่แถวนั้นนะ

หลังจากที่รู้ว่าไฟไหม้แล้ว

แล้วดูสิพระลูกวัดดับเพลิง

แสงไฟตรงนี้กลุ่มควันจำนวนมากค่ะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาก็ต้องฉีดน้ำระงับเหตุ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปในพระอุโบสถนะคะ

สามารถฉีดน้ำควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

ทีนี้ทางอาสาสมัครก็ต้องเอาอุปกรณ์พวกพัดลมต่างคุณมาระบายควันออกไป
รวมถึงอุปกรณ์ในการเร่งระบายควัน
เพราะว่าต้องไปตรวจสอบข้างในพระอุโบสถว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่า
ไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะความเสียหายก็มีที่เครื่องขยายเสียง
ที่อาศนะที่พรมโอ้โหพรมนี่ก็ติดไฟง่ายเลย
รวมถึงผนังโบสถ์ประตูแล้วนู่นค่ะ

ตรงฐานพระประธานก็ได้รับความเสียหาย
แผงวงจรไฟฟ้าหน้าตรงหน้าต่าง
คุยกับพระลูกวัดค่ะหลวงพี่หนุ่ม

ได้ยินเสียงเมียวแมวร้องค่ะ
เหมือนกับบอกเหตุร้ายบางอย่างเหลือไปดูอุ้ย
ไฟไหม้นี่แล้วถามว่าหลวงพี่หลวงพี่
ในในโบสถ์ตอนนั้นมีคนอยู่ไหม
หลวงพี่ท่านบอกว่าไม่มีคนอยู่นะ

เขาบอกว่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าในโบสถ์ไม่ได้จุดทูปไม่ได้จุดเทียนด้วย
ใช่ทีนี้ค่ะพระท่านบอกเลย

ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอัตมาไม่ได้ยินเสียงแมวร้อง
มันอาจจะลามไหม้ไปมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
พอทีนี้พอได้ยินเสียงเหมือนแมวร้องตรงนั้นไงแมวมันเคยนอนอยู่ข้างหลังหลังโบสถ์ตรงนั้นอะ
ก็หันไปมองก็อ้าวไฟเห็นไฟขึ้น ไฟมันไม่ได้ขึ้นออกมาข้างนอกนะ
แต่เห็นไฟแดงไฟเขียวเป็นสีชมพูสีมันสวยด้วยนะ
พอมันขึ้นมามองเห็นออกมาข้างนอกเราก็นึกแล้ว
อันดับแรกที่เรานึกในใจก็คือตรงนั้นมันไว้แท่นขยายเสียงกับ
มันมีปลั๊กไฟมีอะไรอยู่ตรงนั้น
คิดว่าไฟฟ้ารัดวงจรแน่เพราะมันไม่มีใครเข้าโบสถ์
ถ้าเป็นไปตามที่หลวงพี่หนุ่มท่านบอกนะว่าไม่มีจุดทูบไม่มีจุดเทียน
คือถ้าเป็นทูบเทียนเนี่ยเรายังพอเคยเห็นว่าเทียนมันล้ม แล้วมันลามไปติด ลามติด
อันนี้อาจจะต้องเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรหรือเปล่า
ก็นี่ไงที่ดอมบอกว่าพวกแบบน่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าวงจงวงจรใช่ไหม
เพราะว่าเมื่อกี้ท่านพูดด้วยบอกว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
เครื่องขยายเสียง แล้วก็เจอพวกวงจรไฟฟ้านี่นี่นี่ก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยมันน่าจะมา อ่า
จากจุดเริ่มต้นคือไฟฟ้ารัดวงจรพวกเครื่องขยายเสียงหรือเปล่า
ไฟลุกไหม้แบบนี้นะคะแต่เดี๋ยวต้องรอให้ทางพอถอ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งว่า
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยที่บอกว่ามันน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
น่าจะมาจากตรงนี้ไหมเครื่องขยายเสียงตรงนี้ด้วยไหม
ต้องตรวจสอบด้วยว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเสียบปลั๊กไว้ด้วยหรือเปล่า ค่ะ